ค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางพ่อเมืองที่อ่างทอง

บอกว่าคนในพื้นที่อ่างทองเนี่ยตอนนี้มีติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งราย
ถูกต้องค่ะ คือบางพื้นที่เนี่ยกำแพงแตก
แล้วก็ไม่สามารถรักษาป้อมปราการเอาไว้ได้
เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อในจังหวัดเป็นรายแรกเพิ่มขึ้นแบบนี้
อย่างที่อ่างทองเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
มีความสัมพันธ์กับตลาดกลางกุ้ง
คือไปซื้ออาหารทะเลที่สมุทรสาครเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ก็มีการโพสต์ข้อความค่ะแจ้งคนในพื้นที่อ่างทอง
เขียนข้อความเอาไว้แบบนี้เลยนะคะเรียนพี่น้องประชาชนชาวอ่างทอง
ขณะนี้จังหวัดอ่างทองได้รับการยืนยันผลการตรวจโควิด สิบเก้า ในกลุ่มเสี่ยง
พบผู้ติดเชื้อจำนวนหนึ่งรายเป็นเพศหญิง
เดินทางไปตลาดอาหารสดที่จังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันที่ยี่สิบธันวา

นี่คือสิ่งที่ผู้ว่าเนี่ยโพสต์เมื่อวานตอนประมาณช่วงเย็นหกโมงครึ่งค่ะ
ว่าผู้หญิงคนนี้เดินทางไปที่ไหนบ้างมีการสอบสวนโรคอย่างเร่งด่วน
แต่ขอให้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด โดยขอแจ้งให้ทราบว่าทางจังหวัดอ่างทองเนี่ยได้ดำเนินการแล้ว
คือ มีการหนึ่งเลยเนี่ยมีการคัดแยกตัวกลุ่มเสี่ยงใกล้ชิดหกคนไปที่โรงพยาบาลครับ
ในกลุ่มเสี่ยงหกคนนี้เขาตรวจเชื้อไปแล้วสามรายไม่พบเชื้อ
แล้วอีกสามรายเนี่ยก็กำลังเข้าสู่กระบวนการตรวจนะคะ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องได้รับทราบทันทีเมื่อได้ข้อมูลมา
คือตอนนี้ผู้ว่าเองก็บอกว่าทำงานกันแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ถ้าเกิดได้ข้อมูลปั๊บจะรีบแจ้งพี่น้องประชาชนชาวอ่างทองให้ได้เร็วที่สุด
แล้วก็ข้อสามเขาก็มีการตั้งด่านบูรณาการตรวจสอบการเดินทางเข้ามาในพื้นที่
ของแรงงานต่างชาติที่เดินทางเข้ามานะคะ
แล้วข้อสี่ก็คือการฆ่าเชื้อทำความสะอาดในพื้นที่

ก็เลยอยากให้คนอ่างทองมั่นใจว่าไม่ได้มีการปกปิดข้อมูล
ทุกคนจะได้รู้แล้วก็ป้องกันตัวเองด้วย
แต่ยังไงก็ตามอยากให้ติดตามข่าวสาร
ติดตามได้ที่เพจของผู้ว่าราชการจังหวัด
หรือจะติดตามได้ที่สำนักสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง
คือมันเป็นแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้
ทีนี้หลังจากที่ผู้ว่าได้ประชุม
ก็แจ้งหน่วยงานว่าต้องเฝ้าระวังต้องรอผลยืนยัน
ทีนี้พอผลออกมาเมื่อวานตอนเย็นตอนหกโมงเย็น
ให้พี่น้องได้ทราบเพราะว่ามันก็มีการแชร์ข้อมูลกันเยอะ
ส่วนทางด้านรองนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง

ก็บอกนะคะบอกว่าเทศบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ย
คือต้องทำความสะอาดตลาดพ่นยาฆ่าเชื้ออย่างเร่งด่วน
แล้วก็ดำเนินงานตามขั้นตอนของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนด้วย
อันนี้ก็เป็นวิธีการเป็นแนวทางปฏิบัติจริงของทุกจังหวัดนี่แหละค่ะ
ของที่อ่างทองนี่เขาก็กระจายข้อมูลให้ประชาชนได้รับทราบโดยเร็วนะคะ